สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับเดี๋ยวเชียร์วอเล็กบอลกันสนุกเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจบจากวอเล็กบอลก็จะมีฟุตบอลแข่งขันด้วยนะครับแล้วความพร้อมของศึกยอดมวยไทยรัฐ
ก็ยังมีมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะบ่ายสองนะครับ
หลังจากจบวอเล็กบอลชายหาดศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับถือว่าวันนี้ไฮไลท์คู่เอกครับ
มีการต่อหนักสองปอนด์เป็นการเจอกันของมวยต่างศึกต่างสายอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวติดตามความพร้อมของการชั่งน้ำหนักกันหน่อยครับ
คู่เอกนะครับเขาบอกว่ามีเสน่ห์มากเพราะว่ามวยต่างศึกต่างสายคู่นี้
มีการต่อน้ำหนักเพชรลำสินชห้าพยักษ์นะครับก็เปลี่ยนสีเสื้อมาจากเดิม
เคยใช้สกสุงัยยิมนะครับเป็นมวยใต้จากพัทธลุงครับ
จังหวะฝีมือดีมากแล้วก็ แข้งวางได้อย่างสวยงามศอกก็คมนะครับ
สาม ไฟล์หลังเนี่ยแพ้คะแนนปากกาเหล็กต่อหลักสองที่ราชดำเนิน
ชนะน็อกยกสองนะครับจอมพิชิตสิทธิเชฟบุญธรรมที่ราชดำเนิน
แล้วก็ชนะคะแนนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับที่ราชดำเนินเหมือนกัน
นี่เป็นมวยของสาย มวยราชดำเนินนะครับของคุณทรงชัยนะครับ
ก็มีชายสุโขทัยดูแลการฟิตซ้อม เป็นสายศึกวันทรงชัยอย่างแท้จริงที่จะมา
ประกาศศักดาในวันนี้ในเวทีมวยไทยรัฐนะครับชกในเวทของตัวเอง
แต่ว่าต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์เจอกับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีครับ
วยพันแกร่งจากเมืองทับหลังบุรีรัมย์อาวุธหนักครับ
เข่าในค่อนข้างจะเหนียวแน่นแล้วก่อนหน้านี้หายไป ห้าหก เดือนครับ
กลับมาภาคใหม่ถือว่าไฉไลนะครับชนะหกไฟล์ติด
แล้วสามไฟล์หลังชนะคะแนนกล้องนภาศรีมงคลที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยที่อ้อมน้อยครับ
ไทยรัฐ ลูกรักของอาจารย์บุญมีแพ้วพลส่งนะครับก็มีเปเล่เกียรติทรงฤทธิ์เนี่ย
คอยดูแลแก้ทางมวยให้พิกัดนะครับชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ
เมื่อเช้ามาพอดีพิกัดทั้งคู่คุมมาจากค่ายครับจับตาดูให้ดีนะครับ
ต้นๆเนี่ยแดงดูจะมีแข้งที่วางดีๆนะครับอาจจะชนะขาดได้แต่ว่าน้ำเงินเนี่ย
เข่าในเหนียวนะครับคู่นี้แข้งแรกเข่าต้องดูปลายนะครับ
ส่วนคู่รองพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์มุมแดงครับขุนศึกอพิมลศรีครับ
วยกำปั้นหนักเคยชนะมาเปิดโอกาสให้กับคู่ปรับเก่านะครับ
วยจังหวะฝีมือแข้งซ้ายจัดจ้านกำปั้นหนักเหมือนกันครับ
ก็ชนะมาแล้ว เช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง เกินไปคนละจุดหนึ่งด้วยกันทั้งคู่ครับ
ส่วนคู่สองพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เพชรพงันหมูสะพานใหม่ครับ
มวยเข่าแทงลึกเลยนะครับบูดุดันเขาบอกว่าเป็นข่าวยัดไส้ต้องรอดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ
วยไทยยิมหรือว่าชื่อเดิมก็คือสายันเล็กสายันยิมเป็นมวยเข่าจังหวะสาดแข้งแรง
ต่อยปล้ำตีรุนแรงครับแข็งแกร่งลักเหลี่ยมก็ดีครับ
เมื่อเช้ามาพอดีพิกัดทั้งคู่ก่อนแรกวงในนะครับคู่นี้
ส่วนคู่แรกนะครับของการแถวสดพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับ
น้ำพลเล็กกกรรมนาศมวยรูปร่างดีนะครับ
จังหวะฝีมือดักเสียบเข่าแรงแล้วก็ไล่แขนค่อนจะเก่ง
เช้ามาพอดีพิกัดนะครับเจอกับมุมน้ำเงินก็คือ
ช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์มวยดาวรุ่งกำลังห้าว
ฝีมือดีเหมือนกันครับวงในดักเสียบจับตีได้ค่อนข้างหนัก
เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลดไป หนึ่ง ปอนด์ห้ามพลาดนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
มวยไทยรัฐนะครับดูฟรีไม่มีการพนันนะครับ
วยดีครับจัดชกกันทุกวันเสาร์ติดตามได้ครับ